น้ำซุปสมุนไพรเข้มข้นเลยนะคะ
รสชาติกลมชวนหิวแน่นอน

ไปร้านนี้ค่ะบีทีก๋วยเตี๋ยว

หมูเล็กที่รามคำแหงห้าสิบ

หมูไปตุ๋นกับน้ำซุปสมุนไพรจีน
ที่มีทั้งผลไม้สด

ห่อไว้แบบนี้แล้วก็ตุ๋นข้ามคืน

น้ำซุปเข้มข้นนะคะ

เตี๋ยวหมูน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก

รูปไข่เดียว ไข่เดียว
ก็คือมาอย่างเป็นไข่อย่างเดียวเนี่ย

คือสองฟองหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคอไข่

แต่ถ้าถามถึงเมนูเด็ดของร้านก็ต้องยกให้กับ
ก๋วยเตี๋ยวรวมมิตร

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะคัดสรรมาเยอะเลยนะคะ
มาทั้งสันคอคั่วตับ

กระดูกอ่อนใบพายหรือว่ากระดูกอ่อนที่ติดกับสะโพกหลังนั่นแหละ
คือเอามาหมด เอ็นแก้ว นี่เอ็นแก้ว
หนุบหนับอร่อยแล้วก็เส้นเหนียวหนุบนะคะ ตายแล้ว
จัดเต็มเอาแบบรวมมิตรเลยทีเดียวค่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียดของวัตถุดิบเพื่อลูกค้าที่รักนะคะ
โดยเฉพาะนี่เลยหมูหมักลูกชิ้นตับลวกก็จัดให้เต็มชามแบบนี้
ตับนี่ต้องหั่นบางเล็กนะแล้วสั่งเยอะกินทีนี่ตับเลย

การลวกเขาก็ต้องแบบมีเคล็ดลับให้มันอร่อยไม่ให้มันเหนียว อย่าให้มันสุก

พูดถึงร้านนี้นะคะคุณผู้ชมไปสัมผัสความอร่อยกันได้เลย
เขามี สอง สาขาค่ะ คือรามคำแหง ห้าสิบสองทับสอง ใต้คอนโดสินเศรษฐี ตึก ซี
กับอีกสาขาหนึ่งคือบางมดถนนพุทธบูชา
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ
ส่วนใครอยากจะลิ้มลองเมนูเส้นแบบเต็มก็อย่าลืมติดตามรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟ
ให้กับแฟนรายการได้ฟินถึงหน้าจอทางไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์สิบเอ็ดโมงค่ะ
สัปดาห์นี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาทุกคนไปชิมเมนูเส้นระดับตำนานที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เริ่มต้นด้วยก๋วยจั๊บเจ๊เค็ง
น้ำใสนะ โอ้แน่นอนเลยนะคะ
จั๊บร้านนี้เขาเป็นตำนานก๋วยจั๊บน้ำใสใส่หมูกรอบเจ้าแรกของอำเภออ่างศิลาค่ะ
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอดข้างวัดกำแพงที่ขายดีมากว่าสี่สิบปี
และผัดไทยหมี่กรอบแม่ละไม้สูตรโบราณเก่าแก่กว่าแปดสิบปี
สืบทอดมามากกว่าหกรุ่น
เกริ่นไว้แบบนี้แล้วพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงอย่าลืมเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอาไว้รอเลยเลยค่ะ